ไปดูกันที่ดราม่าเรื่องนี้กันต่อดีกว่านะคะ
ไม่จบเหมือนกันค่ะสำหรับการประกาศรางวัลนาตราชนะคะ
เป็นเวทีใหญ่ระดับประเทศนักแสดงชั้นนำเนี่ย
ตบเท้ามีชื่อเข้าชิงรางวัลกันเยอะแยะมากมายเลย
แต่ปีนี้อย่างที่บอกไปว่ามีอีกหลายท่านดาราเก่งอีกหลายคน
เจ้าบทบาทอีกหลายคนเลยไม่มีแม้แต่ชื่อเข้าไปร่วมเข้าชิงนั่นเองค่ะ
เนื่องจากกระแสโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์หนักหนึ่งในนั้นก็คือ
พี่ใหม่เจริญปูระนะคะไม่มีชื่อเข้าชิง
ทำให้ผลกระทบมันมาตกอยู่ที่อีกหลายคนเหมือนกัน
อย่างนางเอกที่มีรายชื่อเข้าชิงคนอื่นค่ะ
แนเค้กนะคะแพนเค้กเองก็โดนเหมือนกันนะคะ
บอกว่าแพนเค้กเธอเป็นหนึ่งในแคนดิเดตห้านางเอกสาวที่มีชื่อเข้าชิงในปีนี้
อินเตอร์เน็ตเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่า
พี่ใหม่น่าจะเข้ามาแทนคนนั้นบ้างคนนี้บ้างคนนี้ไม่เหมาะหรอก

แพนเค้กบอกว่าปีนี้นะคะก็เธอมีชื่อเข้าชิงจากเรื่องศรีอยุธยา
รับเลยค่ะว่าประเด็นนี้ไม่ค่อยอยากจะออกความคิดเห็นอะไรเลย
แต่เชื่อว่านักแสดงทุกคนทำหน้าที่ตัวเองได้ดีที่สุดแล้ว
และผลการตัดสินของกรรมการเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้เสมอค่ะ
สำหรับเธอเองเนี่ยตื่นเต้นทุกครั้งเลยที่ได้รับเกียรติแบบนี้
ว่าสุดท้ายแล้วจะได้รางวัลหรือเปล่าก็ตามค่ะ

แพนก็เชื่อว่าไม่ว่าจะมีชื่อหรือไม่มีชื่อเนี่ย
ว่าผลงานของเขาหรือการทำงานความสามารถเขามันอยู่ในใจแฟนอยู่แล้ว
คิดว่าถ้าเรารักใครเราชอบใครติดตามผลงานใคร
เขาก็จะเขาก็จะเป็นที่สุดของเราเสมออะไรอย่างนี้ค่ะ
ได้ร่วมงานกับพี่นักแสดงที่แบบมีความสามารถแพนแฮปปี้มากแล้วค่ะ
ตรงนั้นถือว่ามันฟูแล้วมันจบแล้ว
เขาจะให้แบบมีความเห็นว่าน่าจะเป็นเรื่อง voice มากกว่า
จริงแล้วแต่คนดูมากกว่าแหละแล้วแต่มุมมองของคนดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อาจจะแบบคนละ target คนดูแต่ว่าก็เป็นสองเรื่องที่แพน happy มากๆค่ะ
แฟนคลับใครก็แฟนคลับมันนะคุณผู้ชม
บางคนก็ความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลแหละ
รายชื่อนักแสดงที่ไม่ได้เข้าชิงแล้วก็ชื่อคนที่เข้าชิง
คือมีความสามารถทุกคนน่าสนับสนุนต่อไปทุกคนเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็รอติดตามผลงานของคนที่เรารักที่เราชอบกันต่อไปนะ